กลับมาติดตามการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่

เมื่อคืนนี้ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม

แล้วก็มีพระรูปหนึ่ง
เดินทางมาที่บริเวณหน้าถ้ำหลวง
พระรูปนั้นคือครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งครูบาบุญชุ่มเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
ที่มีคนนับหน้าถือตาท่านเยอะมากนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวลาวชาวพม่าชาวจีนนะครับ
เพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ดังแห่งล้านนาด้วยนะครับ
เมื่อวานี้ครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังของรัฐฉาน

เพื่อทำพิธีเปิดทางช่วยเด็กและโค้ชทั้งสิบสามคน

โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็มากราบท่านเหมือนกันนะฮะ

โดยครูบาบุญชุ่มได้ทำพิธีบริเวณปากทางเข้าถ้ำ
โดยนำไก่และกระต่ายสีขาวมาทำพิธีเปิดทาง
และแลกกับทั้งสิบสามชีวิตให้เจอทางออกจากถ้ำหลวง
โดยมีครอบครัวญาติพี่น้องทั้งสิบสามชีวิต
ชาวบ้านและก็ทั้งชาวไทยและก็ชาวเมียนมาร์
ศรัทธาในครูบาบุญชุ่มมาร่วมพิธีจำนวนมากนะครับ
พร้อมกับได้มีการร่วมแผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอน
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ณถ้ำหลวงแห่งนี้ครับ
โดยเมื่อพระครูบาบุญชุ่มเริ่มทำพิธี
ฝนที่ตกหนักลงมานะตอนช่วงประมาณสองทุ่ม
ตกลงมาอย่างหนักเลยครึ่งชั่วโมงปรากฏว่าหยุดทันทีนะครับ
ก็สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่และก็ชาวบ้านเหมือนกันครับ

ครูบาบุญชุ่มได้นำดอกไม้บูชาพร้อมเครื่องบูชาที่เตรียมไว้
ร่วมกันไว้ในโตกมีข้าวอาหารคาหวานและผลไม้
จากนั้นนำพระสงฆ์ไปประกอบพิธีโดยหันหน้าไปทางหน้าถ้ำ
พระสงฆ์ทั้งหมดสวดมนต์ตลอดช่วงประกอบพิธี
จากนั้นครูบาบุญชุ่มได้นำน้ำกรวดแล้วก็สั่นกระดิ่งตีระคัง
เป่าสังทำพิธีครบทุกทิศ
และให้พระสงฆ์ทุกรูปกรวดน้ำครบทั้งหมดเป็นอันเสร็จพิธี
พิธีดังกล่าวนั้นเชื่อว่าจะทำให้ผลบุญ
ช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ทุกประการนะครับ
หลังเสร็จพิธีก่อนเดินทางกลับ
ครูบาบุญชุ่มเปิดเผยนะครับว่าในสองวันนี้จะได้รับข่าวดี
และให้ความมั่นใจว่าเด็กและโค้ชรวม สิบสาม คน
ยังปลอดภัยดีฟังเสียงของครูบาชุ่มกันหน่อยครับ
ทำพิธีมีมีอะไรผิดสังเกตหรืออะไรไหมครับ ก็ก็จะมาสอบนะ เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีทุกอย่างอาจวันสองวันอาจจะ ครับ
นี่แหละครับครูบาบุญชุ่มก็บอกด้วยนะฮะว่าวันนี้
ท่านจะกลับมาทำพิธีที่หน้าถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่ง

ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่อนข้างรู้สึก

เพราะว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
แล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ที่ชาวล้านนาท่านนับถือมากเลยนะครับ
ท่านพูดประโยคเพียงสั้นแต่ก็ทำให้หลายคนที่เฝ้ารอมีกำลังใจมากขึ้น
ใช่ครับท่านบอกว่าในถ้ำมีโพรงใหญ่อยู่อีก

พรุ่งนี้จะมาทำพิธีให้อีกพรุ่งนี้หมาย ถึงวันนี้นะครับ ก็หมายถึงวันนี้ค่ะ